ทุกวันเสาร์เวลาหกนาฬิกาสามสิบนาที

ต้องตกกระจายในความสามารถของคุณลูกๆ
อย่าพลาดเสาร์นี้หกนาฬิกาสามสิบนาที